เรียน ท่านประธาน ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ
บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออภิปรายสนับสนุน ญัตติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
หรือระบอบประยุทธ์ที่เสนอเข้ามาโดยประชาชนเป็นจำนวนถึง
คน ตามการตรวจสอบโดยรัฐสภา
ท่านประธานครับ ก่อนอื่นผมต้องขอคารวะ
คารวะการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่เสียสละตัวเอง
เพื่อประชาธิปไตย พวกเขาเสียเสรีภาพ
บ้างก็เสียเลือด บ้างก็เสียชีวิต
เพื่อยืนยันว่าประเทศนี้
เป็นของราษฎรทั้งหลาย อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ผมเชื่อว่าการต่อสู้ดังกล่าว จะเป็นแสงสว่างที่ส่องไสว
เพื่อทำให้เกิดประชาธิปไตยขึ้นอย่างแท้จริง
ท่านประธานครับผมฟังการอภิปราย มาหลายชั่วโมง
จากเพื่อนสมาชิกรัฐสภา โดยเฉพาะที่มาจากฝ่ายรัฐบาล

ฟังแล้วก็รู้สึกสลดครับ สลดใจแทนพี่น้องประชาชน
ที่จะเป็นอนาคตของประเทศนี้
ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกมากเหลือเกิน
ที่สภาแห่งนี้ ยังมีคนที่อ้างว่า
รัฐธรรมนูญหกสิบเป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน
เพราะได้รับความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชน
ล้านคนในการทำประชามติ
เพราะฉะนั้น แค่แสนกว่าเสียง
อย่าเหิมเกลิม ลิอาจมาแก้
ข้ออ้างเช่นนี้ ยังถูกเอื้อนเอ่ยอยู่เสมอ
ผมได้ยินมันทุกครั้งที่สภาแห่งนี้มีเหตุ
ให้พูดถึงในเรื่องของปัญหาของรัฐมนูลฉบับปัจจุบัน
ผมขอย้ำอีกครั้งครับ ว่าการทำประชามติ
ร่างรัฐมนูลฉบับดังกล่าวที่มีการเริ่มลดลนลง

ไปจนถึงวันที่มีการลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมห้าเก้า
ไม่มีวันและไม่มีทางเลยที่จะทำให้รัฐมนูญฉบับนี้
กลายร่างเป็นรัฐมนูลฉบับประชาชนได้
เพราะในขณะที่ผู้รณรงค์คัดค้านอย่างผม
หรือคนอื่นๆกลับถูกสกัดถูกขัดขวางถูกดำเนินคดีและถูกคุมขัง
แต่กับฝ่ายกรท ที่ชัดเจนคือผู้ที่ต้องการให้ร่างรัฐธรรมนูญนี้มันผ่าน
กลับได้รับการทุ่มงบประมาณให้ผลิตหนังสือคำอธิบายสาระสำคัญ
ที่เห็นได้ชัดว่าเป็นการชี้นำให้โหวตรับร่างรัฐธรรมนูญออกมาแจกจ่ายนับล้านฉบับ
มีการเกณฑ์ครูกอครูขอคอ เกณฑ์รอดอไปเป็นผู้ช่วยรณรงค์ให้กับฝ่ายกรททั่วประเทศ
ไปจนถึงการทำสื่อโฆษณาเฉพาะด้านที่อ้างว่าดีของร่างรัฐธรรมนูญแล้วเผยแพร่ทั้งทางโทรทัศน์และทางออนไลน์
แค่นี้ก็ชัดยิ่งกว่าชัดว่าประชามติครั้งนั้น ไม่เสรีและไม่เป็นธรรม
ท่านประธานครับ จำนวนประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
น่าจะกล่าวได้ว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การเข้าชื่อเสนอกฎหมายหรือแก้รัฐธรรมนูญต่อสภาของประเทศไทย
อันที่จริงมันมากกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต
เลือกตั้งหลายหลายเขตด้วยซ้ำ การจะได้รับความยินยอมในการเข้าชื่อ
มาเป็นจำนวนที่มากขนาดนี้ ถ้าผู้คนในสังคมวงกว้างไม่มีเจ
จำนงอันแน่วแน่ในการที่จะผลักดันสิ่งที่จะเสนอแล้ว
ผมคิดว่าคงไม่อาจเกิดขึ้นได้ แต่ที่นับที่นับว่าตลกร้าย
คือหลายคนที่อ้าง สิบหก ล้านเสียงประชามติกันมาแบบผิดๆเนี่ย
คนเหล่านี้เข้ามาในสภาแห่งนี้
ด้วยการเคาะจากคนแค่เพียงสิบห้าคนในคอสชเท่านั้น
ก็ไม่ทราบว่าเอาความชอบทำจากไหน
มาพูดคำใหญ่คำโตกันอย่างโจ่งแจ้งได้ถึงเพียงนี้

เมื่อเพื่อเทียบกับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงของประชาชน

เพื่อให้มันถูกฝาถูกตัวจริง
ก็ต้องเทียบกันกับช่วงก่อนทำประชามติ
ว่าในขั้นตอนของการเสนอร่างรัฐมนูลนี้
ถูกเสนอเข้ามาสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ

กระทำโดยคนกี่คน

ซึ่งก็คือกอรทที่นำโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์
ที่ร่างมันขึ้นมาแล้วส่งไปทำประชามติ
แล้วถามว่ากรทยี่สิบเอ็ดคนนี้มาจากไหน

เหมือนกันกับที่ตั้งสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเข้ามา ไม่
มีประชาชนอยู่ในสมการแม้แต่น้อย

การที่จะอ้างสิบหกล้านเสียงจากการทำประชามติ

หากเรามาดูข้อเสนอของภาคประชาชน
ในร่างแก้ไขรัฐมนูลฉบับนี้ที่เข้าสู่สภา
ต่างมีจุดร่วมเชื่อมโยงไปยังหลักการสำคัญหลักการเดียว
นั่นคือทุกองค์กรทุกสถาบันตามรัฐมนุนที่ล้วนแต่มีอำนาจ
อันอาจส่งผลกระทบต่อหน่วยงานของรัฐ
ทุกหน่วยงานต่อประชาชนทุกคนในประเทศนี้
จะต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ความไว้วางใจของประชาชน
ตนอยู่ภายใต้การตรวจสอบของประชาชน
ใช้อำนาจภายใต้ความรับผิดชอบต่อประชาชน
รวมถึงสร้างหลักประกันว่าอำนาจสูงสุดของประชาชน
จะมิอาจถูกล่วงละเมิดไปได้
หากมีสิ่งใดที่ฝ่าฝืนต่อหลักการนี้
ก็ควรจะถูกล้มถูกโละถูกเลิกถูกล้างเสีย

การที่ประชาชนเสนอเลิกยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา
เลิกหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศ
ก็เพราะผู้ที่สมควรมีอำนาจสูงสุดในการกำหนดยุทธศาสตร์

ก็คือรัฐบาลที่ต้องมาจากความไว้วางใจของสภาที่เป็นผู้แทนราษฎรอย่างแท้จริง
และดำเนินนโยบายเหล่านั้นด้วยความรับผิดชอบต่อประชาชน
มิใช่ต้องติดบ่วงที่ใครหน้าไหนก็ไม่รู้
ตั้งตัวเองและพวกขึ้นมาเขียนข้อกำหนดชี้ซ้ายชี้ขวา
ให้รัฐบาลและสภาจากการเลือกตั้งต้องหันหัวแล้วเดินตาม
หากไม่เชื่อฟังก็ถูกเอาผิดเอาโทษ
อันที่จริงท่านประธาน ข้อเสนอนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่เป็นการกลับไปสู่จุดเดิมที่เราเคยเป็นมา
และภายใต้ระบอบประชาธิปไตยก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
เมื่อพูดถึงสภาที่เป็นผู้แทนราษฎรอย่างแท้จริง
ประเทศไทยเรามีประวัติกันมาอย่างยาวนานกับสภาแห่งที่สองครับ
นั่นก็คือสว ที่ในรัฐมนูลหลายฉบับในอดีตที่ผ่านมา
มีวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคือเป็นเสียงที่คอยค้ำยัน
ให้คณะรัฐประหารสามารถสืบทอดอำนาจเป็นรัฐบาลต่อไปได้
ภายหลังการเลือกตั้งตามรัฐมนูลที่ตัวเองได้วางเอาไว้แล้ว
แน่นอนตัวอย่างที่เราลืมไม่ลง ก็คือวันที่สวเกือบทั้งหมด
ขานชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
ราวกับถูกกดปุ่มสั่งมาจนผมนึกว่านี่คือพรรคสวครับ
สวที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกเสียอีก
เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่า นี่คือผลงาน ชิ้นเดียวของสว.
ที่ประชาชนเขาจำได้ไม่ลืม
ท่านประธานครับ มันจึงไม่แปลก ที่ภาคประชาชน
เขาถึงเสนอให้ล้มสวให้ล้มวุฒิสภาให้เหลือแค่เพียงสภาเดียว
ท่านประธานครับ ข้อเสนอของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้
ไม่ใช่ข้อเสนออะไรอื่นเลย นอกจากความต้องการที่จะเห็นสภาแห่งนี้

และใช้เงินภาษีของประชาชนอย่างคุ้มค่า
ซึ่งเอาเข้าจริงครับเรื่องสภาเดี่ยวก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
ผมแปลกใจมากที่วุฒิสภาวุฒิสมาชิกหลายท่าน
ที่น่าจะคุ้นเคยกับการทำหน้าที่แบบสภาเดียวออกมาต่อต้านในเรื่องนี้
ในวันที่ท่านทำหน้าที่เป็นสนช ซึ่งไม่มีใครที่เป็นประชาชนเลือกท่าน ไม่มีใครตรวจสอบท่านไม่มีใครถ่วงดุลอำนาจกับท่าน ท่าน
กลับไม่เห็นจะเดือดเนื้อร้อนใจในการทำหน้าที่ตรงนั้น แต่พอเราต้องการจะยกอำนาจตรงนี้
ให้เป็นของประชาชนท่านกลับมีปัญหาครับ
ตกลงท่านจะเอายังไงกันแน่ วันนี้ท่านมาเรียกร้องการตรวจสอบ
วันนี้ท่านมาเรียกร้องการถ่วงดุล ทำไมถึงไม่อยู่ในร่องในรอยแบบนี้
หรือแท้ที่จริงแล้ว คือท่านกลัว ท่านกลัวว่าถ้าเลือกตั้งกันหมด
ประชาชนเขาจะไม่เลือกท่านกลับมา เพราะการหาเสียงกับประชาชน
มันย่อมยากกว่าการหาเสียงกับพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคอสช.
ที่มีอำนาจแต่งตั้งสวตอนนั้นแน่
อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่น้อยหน้า ก็คือศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ที่นับตั้งแต่รัฐประหารปีสี่เก้าเป็นต้นมาได้กลายเป็นเครือข่ายที่แต่งตั้ง
และรับรองกันเองในหมู่เหล่าของบรรดาตุลาการและวุฒิสมาชิก
ตัดขาดจากประชาชน ทว่ากลับยึดโยงกับอำนาจของคณะรัฐประหาร
และผลิตผลที่ออกมา คือคำฟ้องและคำตัดสินที่
ตั้งแต่การยุบพักการเมือง การขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญ
การอ้างคดีทุจริตมาบดขยี้ศัตรูทางการเมืองของคณะรัฐประหาร
การจัดการเลือกตั้งที่ไร้ประสิทธิภาพและความโปร่งใส
ไปจนถึงการทำลายเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
ที่เรียกร้องการปฏิรูปสถาบันทางการเมืองต่าง

บ่มเพาะข้อกังขาของสังคมมานานนับทศวรรษ
ความน่าเชื่อถือของระบบกฎหมาย
ถูกซ่อกร่อนบ่อนทำลายจนแทบไม่เหลือชิ้นดี
โดยที่คนฟ้องคนตัดสินเหล่านี้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ไม่แม้แต่จะเปิดโอกาสให้ทักท้วงหรือประเมินผล
ภาคประชาชนจึงต้องเสนอให้โละเอาสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย
ออกไปจากองค์กรผู้ใช้อำนาจตรวจสอบเหล่านี้
เพื่อให้สามารถกลับมาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนได้อีกครั้ง
และเพื่อเป็นหลักประกันว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น
จึงจำเป็นต้องมีคณะผู้ตรวจการศาลและสารรัฐมนูล
เพราะการตรวจสอบถ่วงดุลจะไม่ใช่แค่การตรวจสอบจากฝ่ายตุลาการฝ่ายเดียวอีกต่อไป
แต่ฝ่ายประชาชนเขาก็มีตัวแทนของพวกเขา
สามารถตรวจสอบการทำหน้าที่ขององค์กรตุลาการได้
ซึ่งต้องย้ำว่าการตรวจสอบดังกล่าวคือการตรวจสอบในสิ่งที่ผู้พิพากษาหรือ ตุลาการ
จะต้องไม่กระทำการทุจริตไม่ใช่เป็นการแทรกแซงคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษา
นี่คือการสร้างหลักประกันที่จะทำให้องค์กรตุลาการมีความรับผิดชอบต่อประชาชน
ไม่ใช่เป็นรัฐอิสระใช้อำนาจหน้าที่อย่างบิดเบือนแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
องค์กรตุลาการจะยังคงทำหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยแต่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
นอกจากนี้ครับ การที่ภาคประชาชนเสนอให้เพิ่มหมวดว่าด้วยการล้างผลพวงการรัฐประหาร
และการป้องกันและการต่อต้านรัฐประหาร ก็เพราะพวกเขาเอือมระอาแล้วครับ
เอือมละอาเต็มทนแล้วกับคำกล่าวที่ว่า เมื่อเสียงปืนดังขึ้นกฎหมายก็เงียบลง
เบื่อเต็มทีกับการเห็นนักกฎหมายอ้างว่าเมื่อคณะประหารยึดอำนาจได้แล้วถือเป็นรัฐาธิปัตย์
จะออกคำสั่งนั่นนี่บังคับอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ
ไม่อยากจะต้องเห็นคนที่ปล้นอำนาจของพวกเขาเข้ามากอบโกยผลประโยชน์กันอย่างเมามัน
แล้วนิรโทษกรรมตัวเองลอยนวลไปมีหน้ามีตาอยู่ในสังคม
ได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ไม่เอาอีกแล้วกับวงจรอุบาท อย่างที่ผ่านมา
ข้อเสนอเหล่านี้ ไม่ใช่ข้อเสนอที่ยากเกินกว่าที่จะเข้าใจ
ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินกว่าที่จะทำให้เป็นจริงได้
สิ่งที่ยากเย็นจริงๆ คือการที่หลายคนที่มีอำนาจอยู่ในบ้านเมืองนี้
แม้กระทั่งในสภาแห่งนี้ จะรู้สึกตัวและตระหนักได้เสียทีว่า
การปล่อยให้ระบอบประยุทธ์มันดำรงอยู่ต่อไปอย่างนี้ทุกๆวินาที
มันเสียหายต่อประเทศเหลือคณานับ
หลายท่านในที่นี้ยังอ้างว่าข้อเสนอของภาคประชาชน จะทำให้ รังสิมัน

คำว่ามันเนี่ยอย่าอย่าไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช้คำว่าระบอบประยุทธ์ก็ถือว่าหนักแล้วอย่าไปใช้คำว่ามันเลย

ครับท่านประธานผมจะระมัดระวังคำพูด นะครับ

หลายท่านในที่นี้ยังอ้างว่าข้อเสนอของภาคประชาชน
จะทำให้สภาแทรกแซงการทำงานของศาลและองค์กรอิสระ
ทำให้ขาดความเป็นอิสระรวบอำนาจไว้ที่สภาจนเป็นใหญ่
ไม่มีใครถ่วงดุลได้
ท่านเหล่านี้คงไม่ได้พิจารณาถึงธรรมชาติของสภาในความเป็นจริง
ที่มีมาจากหลายพักหลายฝ่ายหลายขั้วการเมือง
ย่อมถ่วงดุลกันเองตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อีกทั้งข้อเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะผู้ตรวจการกองทัพ
คณะผู้ตรวจการศาลและองค์กรอิสระ
เรื่องให้สภาร่วมเลือกหรือขอให้ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรรมการองค์กรอิสระได้นั้น
หากดูให้ดี จะเห็นว่าผู้เสนอได้แบ่งการมีส่วนร่วมของสภา
ในฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านอย่างเท่ากัน
ไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบเสียเปรียบตั้งแต่ต้น
กับบางเรื่องยังเปิดให้ฝ่ายตุลาการได้มีส่วนร่วมเท่าๆกัน
คะแนนเสียงที่ใช้กับการลงมติหลายกรณีก็ต้องเป็นเสียงข้างมากพิเศษ
นี่ยังไม่นับว่าอำนาจที่ศาลและองค์กรอิสระจะได้ตรวจสอบสภากับบ้าง
ก็ไม่ได้ลดถอยไปอย่างมีนัยสำคัญ
ผมขอถามกลับบ้าง ว่าพวกท่านเชื่ออย่างสนิทใจจริงๆ
ไม่ต้องแก้ไขอย่างที่ภาคประชาชนเสนอมา
ท่านเชื่อจริงหรือว่าระบอบที่เป็นอยู่
มันไม่ได้ให้อำนาจแก่ผู้ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนอย่างเกินส่วน
จนมากดทัพมาครอบงำผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน

ไม่ให้ทำตามเจตจำนงของพวกเขาได้

ผู้ที่ถูกกดทับถูกครอบงำอาจจะกลายเป็นพวกของท่านเองก็ได้
ท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าระบอบที่ดี
คือระบอบที่ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ไม่ว่าใครจะพังงาดขึ้นมามีอำนาจ
ระบอบนั้นจะยังคงประกันความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนทุกฝ่ายและสังคมโดยรวมได้
แต่ถ้าท่านคิดว่าระบอบที่ท่านพยายามเหลือเกินที่จะรั้งมัน

ให้คนที่อยู่คั่วการเมืองเดียวกัน
คิดเห็นทางการเมืองคล้ายกันกับผม
ไปนั่งอยู่ในองค์กรแต่งตั้งต่างๆแทนพวกท่าน
สมมุติว่าให้คณะก้าวหน้า
เป็นผู้มีอำนาจจิ้มเลือกสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนแทนคสช.
ให้ตุลาการสารรัฐมนูลและกรรมการองค์กรอิสระมาจากนักกฎหมาย
ที่อาจารย์ปียบุตรแสงกนกกุลกับพวกแต่งตั้งมา
ผมต่อให้พักก้าวไกลและพักร่วมฝ่ายค้านอื่น
ยังคงเป็นพรรคฝ่ายค้านต่อไป
มีสอสอเท่าเดิมเลยก็ยังได้
พวกท่านจะยอมรับโดยดุษฎีไม่ปริปากกับสภาพการเมืองแบบนั้นจริงๆหรอครับ
ผมเกรงว่า จะเป็นพวกท่านด้วยซ้ำ ที่ออกมาร้องแรกแหกกระเชอดังเสียยิ่งกว่าผู้ชุมนุม
ฉากทัศน์ง่ายๆแบบนี้ ท่านนึกไม่ได้จริงๆเหรอฮะ
ผมรู้ว่าส่วนหนึ่งที่พวกท่านคัดค้านกันมานั้น
ก็เพราะข้อเสนอของภาคประชาชนมันไปกระทบกับการดำรงอยู่ของพวกท่าน
สิ่งที่ผมจะพูดคือผมอยากให้พวกท่านวางตำแหน่งตัวเองไว้ก่อน
แล้วมองข้อเสนอนี้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งบ้าง
สุดท้ายข้อเสนอของภาคประชาชนในครั้งนี้
ไม่ได้พยายามทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบหรือเสียเปรียบเป็นพิเศษ
ทุกฝ่ายแข่งขันกันภายใต้กติกา เดียวกันไม่ได้เอื้อให้กับใครตั้งแต่ต้น
ผลแพ้ชนะออกมาก็ไม่ได้มีฝ่ายไหนสามารถกินรวบได้ทั้งกระดาน
ยังมี โอกาสให้แข่งใหม่ได้เสมอ นั่นสิ
และพวกท่านในฐานะประชาชนก็สามารถเข้าร่วมตัดสินการแข่งขันนี้ได้อย่างเท่าเทียมกัน
หรือถ้าหากพวกท่านคิดว่าตัวเองมีความสำคัญต่อบ้านเมืองนี้ สนามเลือกตั้งก็ยังพร้อมที่จะเปิดรับพวกท่านเสมอ
ข้อเสนอของประชาชนไม่ได้ห้ามพวกท่านลงเลือกตั้งเลย
อย่างมากก็แค่ติดกฎเกณฑ์ อันเดิม ที่ท่านไม่สามารถลงได้หลังจากพ้นตำแหน่งสองปี
ถ้าท่านคิดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถมีหลักการมีเหตุผลเพียงพอถึงอย่างไรอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันท่านก็สามารถโน้มน้าวให้คนอื่นเห็นด้วยกับท่านได้
ฉะนั้น ถ้าท่านมั่นใจถ้าเชื่อมั่นในประชาธิปไตยก็ขอให้มาแข่งขันในกติกาเดียวกัน
สุดท้ายนี้ครับท่านประธาน ผมพยายามจินตนาการว่า ถ้าเรา สามารถขจัดผลพวงของรัฐประหารออกไปได้ สามารถป้องกันรัฐประหารไม่ให้เกิดขึ้นได้อีก ยกเลิกองค์กรแต่งตั้งที่เหยียบอำนาจประชาชนไว้หรือเปลี่ยนมันให้มายึดโยงกับประชาชนรับผิดชอบต่อประชาชน ถ้าสามารถทำได้เช่นนั้นแล้วประเทศนี้จะเป็นเช่น
ไร หนทางข้างหน้าของประชาชนจะเปี่ยมด้วยความหวังมากขนาดไหน เราอาจจะกะเกณฑ์แน่นอนไม่ได้
แต่อย่างน้อยที่สุดกองทัพและตำรวจคงไม่กระทำย่ำยีประชาชนอีกต่อไป
อย่างน้อยที่สุดการปราบทุจริตคอรัปชันก็จะไม่สองมาตรฐาน
อย่างน้อยที่สุดการเลือกตั้งก็คงจะเป็นธรรมมากกว่านี้
อย่างน้อยที่สุดก็คงไม่มีคำวินิจฉัยที่มองผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยว่าบ่อนทำลายประเทศ
น่าเศร้าที่เรื่องเลวร้ายเหล่านี้ที่ผมไม่อยากเห็นในความเป็นจริงล้วนเกิดขึ้นทั้งสิ้น
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะต้องยอมปล่อยให้มันคงอยู่และเกิดขึ้นซ้ำซากต่อไป
ทั้งหมดนี้ต้องถูกสะสางและข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญล้มระบอบประยุทธ์คือก้าวแรกของการริเริ่มเพื่อไปสู่จุดหมายนั้น
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ทุกท่าน จะร่วมกันร่วมกันลงมติรับหลักการแก้รัฐธรรมนูญของภาคประชาชนในครั้งนี้
อะไร ที่มันจบมือจบด้วยมือของท่านได้ ก็ขอให้มันจบที่รุ่นของท่าน
อย่าดึงดันต่อไปให้เป็นภาระของคนรุ่นหลังต้องมาจบมันแทน
เพราะเมื่อถึงจุดนั้นแล้วมันอาจไม่ใช่จุดจบที่สวยสำหรับพวกท่านก็เป็นได้
จะจบในรุ่นของท่านหรือจะให้ท่านจบในรุ่นของผม
วันนี้ท่านเลือกขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ